เรื่องภาพยนตร์เกี่ยวกับฟุตบอลของไทยบ้างดีกว่า

ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ให้ฟังนิดหนึ่งคือหมากเตะโลกตะลึงเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นหมากเตะรีเทิร์นเพราะว่ามีประเด็นก็คือว่าคือเนื้อเรื่องเรื่องนี้ก็ สื่อสาร ถึง คุณคงไม่แพ้แบบนี้
ชีวิตของผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยผู้ฝึกสอนคนไทยคนหนึ่ง
อยากจะฝันพาทีมไทยบอลโลกนั่นก็คือพี่เอ็กจักริด

ก็เป็นอดีตนักยิงปืนทีมชาติไทยที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับตอนนี้
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยน้าสาวของเขาเนี่ยไปถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้าน
ก็เลยเอาเงินได้บอกว่าคุณเอาเงินไปให้กับสมาคมฟุตบอลไทย
เอาไปสร้างทีมชาติไทยไปบอลโลกให้ได้

เงื่อนไขคือต้องให้คุณเอ็กจักริตก็คือหลานของเขาเนี่ย
เป็นโค้ชด้วยแต่ว่าสมาคมฟุตบอลไม่เอา

ก็เลยกลายว่าเอ้างั้นเอาเงินก้อนนี้ไปให้กับ ทีมชาติลาว

แล้วสุดท้ายมีประเด็นก็เลยกลายว่าทางฝั่งของทางลาว
เขาก็อาจจะไม่พอใจนะครับที่เราอาจจะมองเขาเห็นเป็นตัวตลกบ้าง
แต่ว่าเนื้อเรื่องบางอย่างมันก็ดูอาจจะดูล่อแหลม

ก็เลยมีการเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็นราชรัฐอาวี

แล้วก็สร้างมาสุดท้ายพอหนังหยุดฉายอภิษ
พอกลับมาฉายอีกรอบเนี่ยคือกระแสมันก็ไม่ได้แล้ว
กระแสมันมามาไปไงคนก็เลยอ้าไม่ดูแล้ว

แต่ว่ายังไม่ใช่เนื้อเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ

ใช่ค่ะซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

กับเฮนรี่จองหรือว่าคุณพงนริน อูลิสนะคะ
ก็พูดถึงกรณีที่ เวียดนามใช้ไทยเป็นเหมือนตัวร้าย
ว่าจริงแล้วก็ต้องดูจุดประสงค์ที่แท้จริงของผู้กำกับนะคะ
ว่าการที่ให้ไทยเป็นตัวร้ายในเรื่องนี้

คือกระตุ้นให้เกิดความรักชาติ
ตัวละครร้ายให้เป็นคู่แข่งสำคัญในโลกจริง
ก็เป็นสิ่งที่ผู้กำกับเขาก็ต้องเลือกวิธีนี้อยู่แล้วค่ะ
เพื่อที่จะได้ดึงการมีส่วนร่วมของคนดู

ซึ่งก็อาจจะมีภาพที่คนไทยไม่พอใจอยู่บ้าง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่า

เพราะว่านี่มันเป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนังที่ตัดมาประมาณสามนาทีเท่านั้น
ก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้มากก็ต้องดูกันทั้งเรื่องก่อนนะคะ

เพราะว่าคุณพงนรินอุฤทธิ์เนี่ยนะครับ
คือเป็นชื่อในตัวละครของเรื่องหมักเตะรีเทิร์น
ซึ่งเป็นโค้ชก็คือพี่เอ็กจักริตสวมบทเป็นคนนี้นะครับ

อยากให้มีหนังเกี่ยวกับฟุตบอลของไทยจริง
เพราะอย่างช่วงหนึ่งที่สตรีเหล็กดังมาก
เด็กมาเล่นวอเล็กบอลกันเยอะมากเลยนะ
ก็ติดตามเพราะว่าล่าสุดเหมือนกับสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอล
เขาก็มีการเขียนบทเนื้อเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยแล้วนะครับ

ก็เป็นกำลังใจให้มีหนังฟุตบอลไทยแบบจริงจังสักเรื่องหนึ่งนะครับในอนาคต